ไปต่อกันค่ะผู้ชายคนนี้ก็เช่นเดียวกัน

คุ้มคลั่งนะคะที่มหาสารคามค่ะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์รังแก่ชาวบ้าน
รังแก่สุนัขด้วยไปเตะสุนัข
แล้วก็ลากเอาไม้ค้ำรั้วของชาวบ้าน
ออกมากองบนถนนราดน้ำมันแล้วจุดไฟเผา
ชาวบ้านเขาก็ไม่สบายใจกลัวไม่ปลอดภัยค่ะ
ของใหญ่ไปเผาไฟบ่ได้เด้ เพราะว่านี่ของเฮียนใหญ่บ่แม่นของเฮียนโต ของแท้บ่ ไม่ใช่ไปตารถวะ เนี่ยค่ะพฤติกรรมที่ชาวบ้านเขาเห็น
แล้วไม่สบายใจนะคะลากท่อนไม้ริมรั้วของเขา
ลากออกมาบนถนนลากมาทีละท่อนทีละท่อน

ก็ไม่หยุดค่ะลากออกมากองบนถนน

แล้วหลังจากนั้นก็เอาน้ำมันราดท่อนไม้เนี่ยค่ะ

พอจุดเสร็จตัวเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

นี่คือเป็นความกังวลของชาวบ้านเขานะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปค่ะที่บ้านนี้ค่ะ
บ้านเล็กที่สิบที่ตำบลขามเท่า
พัฒนาอำเภอกันทรวิชัยมหาสารคาม
ไปเจอคุณรัตนพรนะคะเจ้าของบ้าน

คนที่ทำในคลิปเนี่ยคือนายนรพัฒน์ค่ะ
อายุสิบเก้าปีก็คนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ

มากวนมากเลยค่ะชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
แล้วก็ขี่ไปไล่เตะสุนัขของคนอื่น
แล้วก็เข้าไปเผาไม้ที่อยู่หน้าบ้านที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ

เผาเดี๋ยววันหนึ่งวันดีคืนดีมาเผาบ้านทำไง

เกิดเหตุการณ์ในคลิปก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจ
ให้ช่วยจับไปดำเนินคดีหน่อยที่สพกันทรวิชัยค่ะ
นายสำรานอายุห้าสิบปีนะคะ

มีอาการแปลกมาสองสามวันแล้วเบลอ

เมื่อวานก็ไปลากไม้ออกมาเผา

แล้วก็เรียกว่าคุ้มคลั่งจนไปลากไม้ค้ำรั้ว
ของร้านก๋วยเตี๋ยวที่หัวมุมออกมาเผา

แล้วเราให้ตังค์แกยังไงทำไมแกเผาไปทำอะไรเขาบอกให้มาเอาเอาไปเป็นถ่านหรือว่ายังไง ไม่ได้ถามแกเลยบอก ไม่รู้ครับไม่รู้ ครับไปถามถามก็ไม่พูดเผาเฉยๆแหละ ไม่ได้เจอกันหรือว่ายังไงครับเป็นไงอยู่ที่บ้านไม่เจอกัน ก็อยู่นอนด้วยกันทุกวันแหละครับนอนคน แต่อาการสองสามวันนี้
ไม่ดี ไม่ดีครับ เป็นลักษณะยังไงครับอาการ เป็นทรงเบอร์เบอร์ ลอยๆเหมือนจิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ครับ แล้วเราเรารู้เรื่อง
เนี่ยค่ะชาวบ้านก็ต้องมาแจ้งไปนะคะ

นายนรพัฒน์ที่สพกันทรวิชัยตำรวจบอก
เจอยาบ้าหกเม็ดนี่ไง
ก็เลยนำตัวส่งสารจังหวัดมหาสารคาม
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ